มาดูเรื่องของอุบัติเหตุสลดกันก่อนคุณผู้ชม
เพราะว่ารถบรรทุกหกล้อกำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊ม
แต่จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่น้องนักเรียนขี่มอเตอร์ไซค
จะไปทางตรงพอดีปรากฏว่ารถบรรทุกทับน้อง

เพราะว่าน้องพยายามใช้แรงสุดท้าย
ในการที่จะดันตัวขึ้นมาให้หลุดจากล้อ
และหลังจากนั้นน้องเสียชีวิตนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่สลดใจจริงนะครับ
เพราะว่าอย่างที่เห็นในคลิปเลย
รถบรรทุกหกล้อนี้กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊ม
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ของน้องกำลังมาทางตรง
แล้วดูสิฮะนี่คือแรงเฮือกสุดท้าย

เพื่อเอาตัวให้หลุดออกมาจากล้อรถนะครับ
ก่อนที่น้องจะเสียชีวิตนะฮะ
คือจุดเกิดเหตุอยู่ทางเข้าปั๊มน้ำมันเอสโซครับ

หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์สี่สองศูนย์สี่ สุพรรณบุรี

ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มอยู่นะครับ
แล้วก็แน่นอนถูกทับนะครับ
ตรงจุดที่มอเตอร์ไซค์ถูกทับ
ก็มีร่างของน้องผู้เสียชีวิต
ก็คือเด็กชายที่สวมเครื่องแบบชุดนักเรียน
ถูกล้อหลังของรถหกล้อเนี่ย

ขาฉีกขาดเลือดไหลนองพื้นครับ
ส่วนคนขับรถบรรทุกชื่อนายวิทยาขุนแหล่

ยืนรอให้การที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ต่อมานางสาวยุพินเจริญศรี

พร้อมกับร่ำไห้เป็นลมล้มพับนะครับ
เพราะว่าเด็กที่เสียชีวิตคือลูกชายของเธอเองนะฮะ

โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเก้านนทบุรีนะครับ
โดยลูกขี่รถจักรยานยนต์ไปโรงเรียนทุกวัน

แม่บอกแม่ไม่ทราบว่าเกิดเหตุขึ้นแบบไหนนะครับ

ส่วนผู้เป็นแม่คือผู้ที่ใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยนะครับ
ก็โศกเศร้าเสียใจต่อการจากไปกระทันหันของลูกชายนะครับ
จากการสอบถามคนขับรถบรรทุกให้การว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากแยกบางครูวัด
กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊มน้ำมัน
จากนั้นได้ยินเสียงเหมือนมีการเฉียวชนกับอะไรบางอย่าง
โดยที่ไม่เห็นรถจักรยานยนต์ของน้องนักเรียน
พอรีบลงมาดูนะครับก็พบร่างของน้องนักเรียนเนี่ย
ติดอยู่คาซอกคาล้อนะฮะ
จึงรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะครับ
ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบในที่เกิดเหตุ

พร้อมกับตรวจสอบภาพวงจรปิดที่เห็นเมื่อกี้นี้
ก็คือเป็นวงจรปิดของปั๊มน้ำมันนะครับ
ก็ได้นำตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบสวน
ส่วนศพของน้องนักเรียนได้มอบให้มูลที่

เพื่อผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ
แต่ก็แน่นอนเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องนักเรียนคนนี้ด้วยนะฮะ